เรื่องของฟ้าฝนไว้วางใจไม่ได้นะคะ

จะเกิดฝนฟ้าขนองยาวไปจนถึง สิบแปด พฤษภาคม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เลี่ยงที่โล่งก่อนนะคะที่พูดแบบนี้ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
แต่คราวนี้ผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปกับเพื่อนไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำ
ปรากฏว่าบ่ายสองเมื่อวานนี้ ฟ้าผ่าค่ะ แล้วเสียชีวิตเลยนะคะ ค่ะ
เพราะว่าสายฟ้าเนี่ยมันพาดไปที่ตัวเขาเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ

ใกล้คันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลท้องที่หมู่ที่สอง
บ้านหนองมะปริงตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
กู้ภัยก็ไปตรวจสอบพบร่างผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายวีรชาติ อันชื่นอายุยี่สิบแปดปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดสกลนคร
แต่ว่ามาทำงานที่จังหวัดระยอง

ไหล่ซ้ายลงมาถึงหน้าอกมีรอยคล้ายถูกไฟช็อต
แล้วที่หัวเข็มขัดและกระดุมกางเกงยีนซึ่งเป็นโลหะ
ก็ถูกรอยฟ้าผ่าเช่นเดียวกันเป็นวัตถุที่ล่อฟ้าไงนะฮะ
บริเวณกางเกงช่วงหว่างขาเป็นรอยไหม้จนเห็นโคนขาค่ะ
เลย โอ้เป็นอะไรที่ เปี้ยนี่แล้วแบบ ล้มไปเลย กี่กี่ครั้งอะ

นายมงคลเพื่อนผู้ตายเนี่ยที่ไปด้วยกันละ
เขาทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกันแต่ว่าคนละแผนก
เขาบอกว่าช่วงนี้โรงงานหยุดเพราะว่าโรคโควิดสิบเก้าระบาด
ก็เลยพากันมาออกมาตกปลาช่วงสักประมาณบ่ายสองของเมื่อวานนี้
เกิดฝนฟ้าขนองค่ะนายมงคลเนี่ยก็เลยเข้าไปนั่งในรถเก๋งของเพื่อนอีกคน
ที่มาตกปลาด้วยกันแต่ผู้ตายเนี่ยซึ่งยืนอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ยังไม่ทันได้หาที่หลบฝน และเป็นจังหวะหนึ่งที่เพื่อนอีกคนหนึ่งอะ
หอบเบ็ดตกปลาเดินผ่านผู้ตายไปสักพักก็เกิดสายฟ้าผ่านลงมาเปรี้ยง
ลงมาที่ร่างของผู้ตายจนกระทั่งผู้ตายล้มคว่ำลง
คางไปกระแทกกับก้อนหินริมอ่างจนเป็นแผลเลือดออก
เพื่อนก็เลยไปช่วยพลิกร่างของผู้ตายแล้วก็ปั๊มช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะผู้ตายเสียชีวิตในที่สุด
ก็เลยแจ้งตำรวจกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็แสดงความเสียใจครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่มุมหนึ่งก็เตือนภัยด้วยนะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เตือนภัยเพราะฝนฟ้ามันกำลังมาเนี่ยนะคะ